ไม่รู้ว่าไฮโซสงกรานเตชนรงค์เนี่ยได้ยาดีหรือพยาบาลดีกันแน่
เพราะว่าพักรักษาตัวจากการผ่าเอ็นหัวเข่ามาได้ก็พักใหญ่แล้วนะ
ก็เลยมาอัปเดตอาการว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว
ถึงแม้ว่าภาพที่โพสต์ผ่านสตอรี่เนี่ยนะคะยังเป็นแบบบริเวณที่แผลผ่าตัดเนี่ย
มันจะดูฟกช้ำดำเขียวอยู่บ้างเนี่ยแต่หนุ่มสงกรานก็บอกว่า
อ้าวก็มีพยาบาลดูแลอย่างดีเลยก็คือแฟนสาวอย่างคุณแมทพีรณีนี่แหละ
คอยดูแลไม่ห่าง พร้อมที่จะกลับไปลุยทำกิจกรรม Extreme Adventure อย่างที่ชอบเร็วๆนี้แล้วละจ้ะ
ส่วนอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญเลยก็หนีไม่พ้นลูกสาวคนเก่งน้องปีใหม่ค่ะ
ช่วงนี้ก็มาเยี่ยมคุณพ่อบ่อยมากขึ้นนะคะคุณพ่อก็เลยขอเข้าครัวด้วยตัวเอง
ทำพิซซ่าสุดอร่อยให้กับลูกสาวได้ทานกันโอ้ดูสิน้องปีใหม่ก็โอ้โหอร่อยในฝีมือของคุณพ่อ
คุณสงการก็ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะก็เลยหายไวค่ะ